คุณผู้ชมครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอข่าวแรกวันนี้
ต้องย้ำเตือนนะฮะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
ถ้าใครมีปืนในบ้านเก็บให้ห่างจากมือเด็ก
อย่าให้ลูกอย่าให้หลานอย่าให้เด็กรู้ว่าคุณมี

แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงเพราะว่าเด็กเขาก็ชวนกันไปเล่นที่บ้านไปเล่นเกม
อายุสักประมาณสิบสามปีเล่นเกมไปเล่นเกมมาเหมือนรู้ว่าพ่อมีปืน
ไปเอาปืนพ่อมาเล่นตอนแรกยิงยิงไปมันก็ไม่ได้ออกเพราะมันไม่มีลูกกระสุนนะฮะ
สักพักหนึ่งเดินกลับเข้ามาใหม่ถามเพื่อนว่ากลัวตายไหมแล้วก็ยิง
แล้วเพื่อนก็ตายอืมนะฮะไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันโอ้โห
ไม่รู้ว่าน้องเขาเอาปืนออกไปทำอะไรถึงกลับมามีกระสุนนะฮะ
แล้วก็ทำให้มีความสูญเสียมันเกิดขึ้นคุณผู้ชมนะครับ
เป็นสภาพอันนี้คือบ้านมันคือบ้านสองชั้นนะฮะ
ในบ้านอยู่ที่บ้านหนองแค่ตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีที่กรสิน
คนบาดเจ็บตอนแรกบาดเจ็บสาหัสก็คือเด็กชายอายุเพียงสิบสามปี
เพราะว่ากระสุนนั้นไปฝังอยู่ที่ศีรษะครับเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะครับในห้องเนี่ยก็มีปืนแก๊ปตกอยู่ด้วย
สอบถามก่อนเกิดเหตุว่าเด็กชายเนี่ยก็มีเพื่อนหลายคนสักสามคนรุ่นเดียวกัน
อายุประมาณสักสิบสามปีชวนกันครับไปเล่นเกมที่บ้าน
หลังจากนั้นพากันเล่นเกมเสร็จ นะฮะเหมือนเป็นเกมยิงปืนนะฮะในเกมเป็นเกมยิงปืน นะ
ลูกชายเจ้าของบ้านนึกสนุกขึ้นมาไปหยิบปืนยาวไทยประดิษฐ์ของพ่อ
ที่อยู่ในบ้านเนี่ยมาเล่น นะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ขึ้นมา
ทีนี้ช่วงสายของวันนี้เนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปคุยกันกับเพื่อนของน้องที่เสียชีวิต
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็บอกว่าตัวเขากับเพื่อนที่เสียชีวิต
พากันไปเล่นเกมในบ้านนี้ก็ชวนกันเล่นเกมอยู่
ขออนุญาตเป็นเป็นบ้านของน้องเอแล้วกันน้องเอนามสมมุติเป็นผู้ก่อเหตุ
นอนเล่นเกมกันอยู่นะฮะในชั้นล่างของบ้าน จากนั้นเนี่ยเด็กชายเอไปเอาปืนยาวไทยประดิษฐ์ของพ่อ
มาเล่นกดยิงเล่นแต่มันไม่มีดินปืนไม่มีลูกกระสุนเพื่อนก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
จากนั้นเด็กชายเอเดินออกไปนอกบ้านเขาก็บอกว่าไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกันนะ
แล้วเดินกลับเข้ามาในบ้านถามเพื่อนว่ากลัวตายไหมล่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็เหมือนยิงนะฮะแล้วก็โดนศีรษะที่เพื่อน
เข้าหัวเพื่อนเลย ตายเลย
ขณะที่ในบ้านที่เกิดเหตุวันนี้นะฮะก็มีการ
ก็มีการนำศพไปตั้งไว้ที่บ้านนะฮะตั้งศพบำเพ็ญกุศล
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
มีเพื่อนบ้านมีกลุ่มเพื่อนไปร่วมแสดงความไว้อะไร
แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวของผู้สูญเสีย

เพราะว่าแน่นอนก็เด็กไม่ได้มีตั้งใจหรอก

นายภูดิตไกยแจ่มเป็นลุงของน้องที่เสียชีวิต
ก็บอกว่าน้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะอยู่กับตานะ

ปกติแล้วเนี่ยเด็กเองก็จะเล่นกันในหมู่บ้านครับ

น้องที่เสียชีวิตพร้อมกับเพื่อนสามสี่คนไปเล่นเกม
เล่นบ้านเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันสนิทกัน
เนื่องจากว่าที่บ้านตัวเขาเองเนี่ยไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ก็ไม่ได้เล่นเกมทางโทรศัพท์มือถือไม่ได้

เนื่องจากว่าน้องที่เสียชีวิตนั้นเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน
แล้วก็มักจะช่วยลุงกับตาทำงานเป็นประจำนะครับ

เจ้าของบ้านก็มีการทำความสะอาด
เพราะว่ามันมีคราบเลือดอยู่ก็ต้องล้างทำความสะอาดกันใหม่
แม่ของเด็กชายเอที่ก่อเหตุยอมรับลูกเอาปืนของพ่อไปเล่นจริง
แต่ตอนนั้นคิดว่าปืนไม่มีดินปืนแล้วก็ไม่มีลูกกระสุน

แต่จู่เนี่ยมันลั่นขึ้นมาคุณผู้ชมแน่นอนนะก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ลูกชายเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วทางครอบครัวเองก็พร้อมจะช่วยเหลือเยียวยาอย่างเต็มที่

ในส่วนของคดีเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหากับเด็กชายเอที่เป็นผู้ก่อเหตุ

แล้วก็จะมีการนำเด็กผู้ก่อเหตุและเพื่อนนั้นไปสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพ
เพราะว่าเป็นเยาวชนอยู่อายุเพียงสิบสามปี
ซึ่งได้ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ก็ต้องลงโทษตาม สารเยาวชนต่าง